เมื่อคืนนี้พลเมืองดีแถวจังหวัดตราด
เนี่ยเขาแจ้งว่าเห็นรถคันหนึ่งจอด

ข้างในพี่พี่พี่มาจากไหนอะ ค่ะ พี่มาจากไหนฮะ พี่ ที่เก่า
มาจากไหนอะ ฮะ เราไม่ใคร ไม่คือเราไม่ใคร ดีเลยข่าวต้องทำนะเพราะอะไรว่า เพราะประชาชนผู้ยาก ทำข่าวครับ ครับ

นอนอยู่ใช่ไหมฮะ ครับ อ่าครับครับ ใช่เลยเพราะว่า เราห่วงอุบัติเหตุทาง น้ำแข็งคุณรู้เปล่าคุณต้องทำข่าวนะ

ใช่ประชาชนกำลังลำบากอยู่น้องเป็นใครอะ

ออกมาจากรถครับหลังจากหลับอยู่แป๊บหนึ่งฮะ
ตำรวจภูทรเมืองตราดเขารับแจ้งมาว่ารถของพี่คนนี้เขา
จอดอยู่กลางถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองบริเวณ
หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพตราดครับ
เจ้าหน้าที่ก็ปลุกกันอยู่ห้านาที
พี่คนนี้เขาก็เปิดประตูอะลงมาคุยดูถามไปถามมา

คนนี้เขาเป็นนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษเลยนะ

อยู่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดครับ
ตำรวจเห็นดังนั้นพี่พี่อย่าขับเลย
เดี๋ยวตำรวจไปส่งเองก็เลยส่งไปถึงที่ที่ที่พักของพี่เขาเลยนะ
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่รับแจ้งเหตุเขาเล่าให้ฟังว่า
ตอนเขาไปถึงเนี่ยไปเจอรถคันนี้จอดอยู่เลนขวาสุด
ส่วนคนขับเนี่ยปลุกแล้วปลุกอีกยังไงก็ไม่ตื่นครับ
ก็เลยต้องร้อนถึงพี่ตำรวจนี่มาช่วยส่งถึงบ้านเลยครับ
แจ้งว่ามีคนนอนอยู่ในรถประมาณชั่วโมง ครึ่ง
เลยไปที่เกิดเหตุ เขากำลังหลับ
เรียกไงก็ไม่ตื่น แต่น่าจะมีอาการมึนเมา

เป็นขวานก็หลับอะถ้าหลับ หลับ

ประสาน สองศูนย์สภ.ตาก
มาที่เกิดเหตุแล้วก็ทำการปืน

แล้วรถเราเขาขับไปไว้ ตรงเกาะตรงนั้น
เจ้าหน้าที่สองศูนย์พาไปเนื่องจากมีการมึนเมาไม่กล้าให้ขับ

นี่แหละฮะโอ้โหดีนะ